คุณผู้ชมไปดูต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์หน่อยค่ะ
งานนี้เป็นชายวัย สี่สิบสอง ปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วกลับบ้าน
แล้วเป็นจังหวะที่เขาขี่พลาดเสียหลัก
ล้มถลายไปกลางถนนคุณผู้ชม
สุดท้ายหัวเขาไปชนกับโครงเหล็กของรถ

สามล้อเสียชีวิต
ไกลหน่อยคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าพริบตาเดียวจริง
ในคลิปเนี่ยเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วเขาถลายไปตามถนนค่ะ
ส่วนคนขี่เนี่ยร่างกระเด็นตามไปด้วย
จังหวะที่หัวเขาชนเข้ากับโครงเหล็ก
รถพ่วงขายนมอาจจะมองไม่ชัด
คือเหตุมันเกิดเร็วมากมองไม่ทันจริง
คุณผู้ชมเกิดที่บริเวณถนนสุรินลำชีค่ะ
ตรงข้ามโรงเรียนโชคเพชรพิทยาตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบร่างนายพัฒนศักดิ์บัญญัติกิตินะคะ
บันกิติขออภัยค่ะอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวอุตรดิตถ์
สภาพคือกระโหลกด้านขวาแตกยุบไปครึ่งหนึ่ง

พบกับรถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่บใบไม้ยอยักษ์หกสองเก้าอุตรดิตถ์ค่ะ

ด้วยความเคารพค่ะกู้ภัยได้ช่วยกันเก็บเศษสมอง
ที่กระจัดกระจายใส่ถุงนะฮะ
ขณะที่ตำรวจและแพทย์เวรก็ได้มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานค่ะ
พร้อมกับเรียกหญิงที่ขี่รถพ่วงขายนมมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ญาติผู้เสียชีวิตที่มาเห็นสภาพศพรับไม่ได้ค่ะ
ร้องไห้แบบแทบจะขาดใจด้วยความเสียใจกันเลย
แต่ว่าทราบเรื่องทราบราวว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มอบศพให้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ